หลังจากที่ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ไต่สวนมูลฟ้องไปเจ็ดนัดพบว่าคดีมีมูลนะครับ
ทำให้เรื่องนี้ทั้งครูปรีชาและหมวดจรูนต้องต่อสู้กันต่อในชั้นศาลนะครับ
สารนัดสืบพยานนัดแรกทั้งสองฝ่ายในช่วงต้นปีหน้า

สารจังหวัดกาญจนบุรีนัดนายปรีชาไคร่ครวน

คู่กรณีหวย สามสิบ ล้าน มาฟังคำสั่งศาล
หลังทำการไต่สวนมูลฟ้องในคดีอาญา
ครูปรีชายื่นฟ้องหมวดจรูนด้วยตัวเอง
ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
ซึ่งได้ไต่สวนมูลฟ้องไปถึงเจ็ดนัด
โดยสารได้พิจารณาแล้วเห็นว่า
คดีดังกล่าวมีมูลให้เหตุผลว่า
พยานโจทย์ก็คือครูปีชาให้การสอดคล้องต้องกัน
ประทับรับฟ้องคดีไว้พิจารณาต่อไป
ทำให้หมวดจรูนตกเป็นจำเลย
โดยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ได้นำเงินสดสองแสนบาทยื่นประกันตัว
หมวดจรูนเปิดเผยหลังยื่นประกันแล้ว
บอกว่าไม่กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ผลที่ออกมาเป็นไปตามที่คาดเดาไว้
ยังเชื่อใจทนายตั้มว่าจะสู้คดีนี้ถึงที่สุด
และรู้ในใจตัวเองอยู่แล้วว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไร
หลังจากนี้ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของศาลต่อไป
ผลที่ออกมาก็เป็นไปตามที่อย่างที่เราเดา

ผมจริงแล้วใจเฉยผมตำรวจเก่าอย่างว่าแหละนะ

ที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนำข้อเท็จจริงมาแสดง ครับใช่.
ใช่ผมก็ยังเชื่อใจทนายผมอยู่

ขณะที่ครูปรีชาเปิดเผยว่า
ยังคงมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่
และยังยืนยันว่าตัวเองเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
เมื่อสารประทับรับฟ้องในคดีดังกล่าว
ก็ถือว่าเป็นการทำให้สังคมประจักษ์ว่า
ตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลมีที่มาที่ไป
และเชื่อเสมอว่าสักวันความจริงจะปรากฏ

แล้วก็บอกทุกครั้งที่มีนักข่าวเนี่ยถาม

ก็ยืนยันว่าผมเองนี่แหละครับ

และในวันนี้ศาลท่านก็มีคำสั่งนะครับ

ซึ่งวันนี้ก็เป็นประจักษ์พยานสำคัญอย่างหนึ่ง
ที่ท่านศาลท่านได้ใช้ดุลพินิษฐ์นะครับ

แล้วก็สารท่านก็รับฟ้อง

โดยจะสืบพยานจากฝ่ายโจทย์ ยี่สิบสอง ปาก
วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคม

ส่วนฝ่ายจำเลยมีจำนวน ยี่สิบ ปาก
จะสืบพยานระหว่างวันที่ สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน
คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นช่วงกลางปี

หวยสามสิบล้านเป็นของใครกันแน่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน